จากคลิปล้อในโลกโซเชียลที่กลายเป็นข่าวเป็นคราวนะครับ
กรณีสาวหัวร้อนกระชากหัวผู้หญิงอีกคนนึงนะฮะ
เหตุจากเรื่องของการขึ้นรถตู้

ผู้หญิงคนหนึ่งชุดแสกสีเทาเนี่ย
อยู่โอ้โหคว้าหัวเลยของผู้หญิงชุดแสกสีขาว
เธอกำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนพอดี
คว้าหัวลงมาด่าทอแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นตอนแรกที่หลายคนดูแค่คลิปนี้

และท้ายที่สุดก็รู้ต้นสายปลายเหตุแล้ว
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
ก็จากกรณีที่ผู้หญิงสองคนเนี่ย
มีเรื่องมีราวกันบนรถตู้นะครับ
ซึ่งเป็นรถตู้จากฟิลเจอร์ปาร์ครังสิต
มาลงที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
แล้วก็ผู้หญิงผู้เสียหายคือคนที่ใส่ชุดแสกสีขาวเนี่ย
นะฮะก็เป็นผู้ที่โพสต์ลงในโลกโซเชียลบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในเช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน
เธอต้องเดินทางมาทำงานเช้ากว่าปกติ

เธอก็ต่อคิวขึ้นรถตู้ตามปกติ

เธอก็เอากระเป๋าวางจองบนที่นั่ง
ใกล้กับประตูนะครับ
โดยจริงแล้วข้างในมันก็มีที่นั่งอยู่
แต่เธอบอกว่าเธอลุกเข้าออกลำบาก
มันไม่สะดวกปวดขาปวดเข่าอะไรก็ว่าไป
เธอก็เลยอยากจะนั่งข้างประตู
ทีนี้ครับก็มีผู้หญิงแสกสีเทาผู้ก่อเหตุเนี่ย

และจริงก็ต้องขึ้นรถตู้เพื่อจะหาที่นั่งใช่ไหม

บอกว่าอ้าวนี่ใครเอากระเป๋ามาจองเนี่ยจองได้ยังไง
จองหล่อนไปนู่นเลยหล่อนไปนั่งข้างหลังเลย

คือทางฝั่งคนที่เข้าไปจิกหัว
เขาก็มองว่าถ้าเกิดมาถึงก่อนต้องเข้าไปนั่งข้างในสิ

ส่วนคนจองก็บอกว่าเธอเมารถถ้าเธอมานั่งข้างหลัง
เดี๋ยวมันจะปวดหัวไปหมดเลยไม่ค่อยเคยนั่งรถตู้นะฮะ
แต่ฝั่งผู้หญิงแสกสีเทาเขาไม่ยอมบอกว่าหล่อนต้องไป
ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจ
เพื่อให้มันจบเรื่องฉันมานั่งข้างหลังก็ได้
แต่ระหว่างอยู่บนรถผู้หญิงที่เป็นนั่งข้างหน้า
แล้วใส่ชุดแสกสีเทาก็ด่าตลอดเลย
คือพูดมาลอยนิสัยไม่ดีสันดารไม่ดี
นิสัยไม่ดีสอดอแย่อย่างนู้นอย่างนี้เลวอะไรอย่างนี้
ก็ว่ากันไปนะฮะและท้ายที่สุด
พอลงจากรถตู้ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
ซึ่งผู้หญิงผู้เสียหายกำลังจะเดินขึ้นบันไดเลื่อน
ผู้หญิงชุดแสกเทากระชากหัวแล้วก็ด่าเธอทันที
ด่าต่อหลายครั้งต่อหลายครั้งไม่จบสักทีนะฮะ
จนกระทั่งนี่แหละครับคุณ ผู้หญิงผู้เสียหาย
ท้ายที่สุดไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะฮะ
นำใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความกับตำรวจสนพญาไทย
แล้วก็โพสต์คลิปลงในโลกโซเชียลนะฮะ
ล่าสุดตำรวจสนพญาไทยนะครับ
ได้เชิญตัวผู้หญิงหัวร้อนคือหมายถึงเจอแล้วนะ
เจอผู้หญิงใส่ชุดแสกสีเทาผู้หญิงหัวร้อน
ซึ่งเป็นคู่กรณีของผู้เสียหายเรียบร้อยแล้ว
เมื่อเช้านี้นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วถามว่าเจอตัวเมื่อไหร่
เจอเมื่อวานแล้วนะคือตำรวจเขาตรวจสอบทุกอย่างเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็นู่นนี่จนกระทั่ง
มาเจอตัวของหญิงหัวร้อนคนนี้แล้ว
แล้วก็เมื่อวานก็เชิญตัวมาที่สนพญาไทยแล้วรอบหนึ่ง
ซึ่งตัวผู้หญิงหัวร้อนก็รับสาภาพว่าฉันทำผิดจริง
สาเหตุมาจากฉันก็มีอารมณ์โมโหเหมือนกัน
ที่คู่กรณีวางของจองที่นั่งไว้

คุณคิวก่อนก็ตามแต่คุณก็ต้องเข้าไปนั่งข้างหลัง
คุณต้องเห็นใจคนที่ต่อแถวหน่อย

ที่เธอจะได้นั่งตรงริมประตู

เพราะมันเป็นช่วงจังหวะที่เธอมาถึงตรงนี้พอดี

เธอก็เลยด่าไปแล้วก็อารมณ์มันยังขึ้นไม่สุดไงคุณ
มาขึ้นสุดตรงที่ลงจากรถตู้ไปแล้ว
ก็เลยไปจิกกระชากหัวผู้เสียหายนี่แหละฮะ
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามผู้หญิงชุดแสกเทาคนนี้
เพื่อให้ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรนอกเหนือจากนั้นหรือเปล่า

ก่อนจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กลับไปทันทีนะครับ

เมื่อเช้านี้เรียกมาสอบปากคำอีกรอบนะ
ใช่ค่ะก็อันนี้เป็นภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยนะคะ
เธอก็ให้ปากคำแล้วก็เจรจากลายเกลี่ย
กับทางคนที่จิกหัวเธอใช้เวลาสักชั่วโมงนึงค่ะ
ทีนี้พอหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว

พอเขาวิ่งลงมาจากบันไดด้านข้างก่อนจะออกประตูข้างสอนอเนี่ย
แล้วเหมือนมีวินมารอเธอก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย

เมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพตอนที่นักข่าวเนี่ยวิ่งตามด้วย
สรุปคือไม่ได้สัมภาษณ์ทางฝากฝั่งผู้เสีย หายไม่ได้ว่า
แต่เอาเป็นว่านะฮะตำรวจต้องแจ้งข้อหานะครับ
ข้อหาสำคัญก็คือ๑ทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ

ข้อหาที่สองคือดูหมินผู้อื่นซึ่งหน้านะฮะ
ก็ตามมาตรา สามร้อยเก้าสิบสาม นะฮะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ก็จริงแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนพญาไทย
ต้องนำตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้องต่อสารแขวงดุสิตต่อไปนะครับ
แล้วก็ตำรวจฝากมานะฝากมานะจ๊ะบอกว่า
ฝากเตือนประชาชนอย่าใช้กำลังในการตัดสินปัญหา
ควรตั้งสติและใช้สันติวิธีเข้ามาแก้ไข
เพราะเมื่อใช้กำลังทำร้ายร่างกายกัน
นำมาซึ่งความเสียหายทั้งชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน
แล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมภาพที่ให้คุณผู้ชมเห็นเป็นผู้หญิงเสื้อสีชมพูแล้วขึ้นวิน
สรุปคือไม่ใช่ผู้เสียหายนะอันนี้คือคนที่ไปจิกหัวเขา

คือแปลว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อกี้ดิฉันพูดสลับ

ใช่แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออะไรนะคะ
คือโทษก็ต้องระวังโทษอยู่แล้ว
เพราะว่ามันก็เป็นส่วนของคดีอาญาด้วยนะฮะทำร้ายร่างกาย
แต่การที่เขามาเจรจากลายเกลี่ยกับผู้เสียหายเนี่ย
ไกล่เกลี่ยกันว่ายังไงชดใช้อะไรยังไง
เดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายแล้วก็เป็นเรื่องของทางแพ่งอีกนะฮะ

เชื่อว่าหลายคนคงใช้บริการรถตู้
ปกติมารยาทของการขึ้นรถตู้เนี่ยสมมุติถ้าเกิดเราไปถึงก่อน
เรามีสิทธิ์เลือกที่นั่งได้ไหม หรือเราต้องเข้าข้างในอย่างเดียว คือ บางคนก็บอกไม่
ควรจะเลือกที่นั่งอะ มันก็ต้องแล้วแต่ใครเข้าก่อนได้อะไร มา เออ คือ จริงๆคุณมันจะมีวัฒนธรรมของแต่ละวินมันไม่เหมือนกันนะ เมื่อก่อนตอนที่ดิฉันแบบ ดิฉันเป็นนิสิตน่ะใช้บริการรถตู้เหมือนกันแต่คือวินแถวหมู่บ้านดิฉันเนี่ยคือถ้าเกิดใครมาถึงก่อนมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่นั่งได้ก่อน แต่ว่าไม่ได้นั่งขวา เอาเหรอ อืม ครับเอาเหรอ
ทางเกิดสมมุติจะนั่งอยู่ตรงริมประตูเราเอาของตั้งไว้ได้แล้วเราก็ยืนรอให้คนอื่นขึ้นไปให้เต็ม
อันนี้ถึงบอกไงแล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละวิน
มองต่างมุมด้วยนะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นประการใด
ส่งข้อความมาบอกต่อกันหน่อยนะฮะ